เลือกเพลงมาเหมาะเหลือเกิน แล้วทำให้โชว์มันลงตัว เขาเป็นองค์ประกอบ

อันนี้สุดยอดของบุญ อันนี้ก็สุดยอดของบูดีทั้งคู่

นึกว่าลืมฉันไปแล้ว ร้องได้ยกกำลังซ่าตั้งขบวนกันมาวาด

ประชันทีมเป็นรอบชิงชนะเลิศ
ถ้าทีมไหนได้คะแนนสะสมมากกว่า
จะได้รับเงินทุนน้ำใจหนึ่งแสนบาท
ทีมที่มีคะแนนสะสมน้อยกว่า
รับทุนน้ำใจ สามหมื่น บาท
เวทีนี้ไม่มีร้องถูกหรือร้องผิด
แต่เวทีนี้สำหรับเด็กร้องเพราะเท่านั้น
การแข่งขันเดี่ยวเก้ายกที่ผ่านมา
ทีมลูกไม้หลากสีโชว์ความเก่าเกมเจนเวที
ขวาคะแนนสะสมนำไปแล้วถึงหกคะแนน
เพลงพิเศษในวันนี้
เด็กทั้งสองทีมต้องทำให้เต็มที่

จะมีโอกาสพลิกเกมกลับมามีคะแนนนำหรือ
อาจจะโดนนำโด่งทิ้งห่าง

ร้องได้ยกกำลังซ่า
ซ่า สวัสดีครับ
ของเด็กซ่าเสียงดีที่จะมาสู้เพื่อบ้านเกิด
ในร้องได้ยกกำลังซ่า

จะมาประชันฝีไม้ลายมือบนเวทีเด็กซ่าแห่งนี้นะครับ

ยังมีคุณงามความดีติดตัวเด็กน้อยมาด้วย

จะสามารถคว้าทุนน้ำใจเพื่อบ้านเกิดกลับไปถึงหนึ่งแสนบาท

ทั้งสามท่านอยู่ที่นี่แล้วครับพี่หอยพ่อเจมส์พบและพี่ฝนครับ
สวัสดีครับ
ยกที่สิบของเรากติกาจะเปลี่ยนไป
คะแนนที่จะได้นะครับเพิ่มเป็นห้าคะแนนเลยทีเดียว

จะเป็นโจทย์เพลงจากทางรายการ

เขาจะตีโจทย์เพลงนี้แตกแค่ไหนนะฮะ
หรือว่าจะมีลวดลายอะไรแต่ละทีมนั้น

ค่ะเรามาขายความเป็นทีมเวิร์คค่ะ ในโจทย์เพลงฮิตแบบเบิร์ดเบิร์ด การโชว์แบบเป๊ะ โอ้โห

เพื่อดึงจุดเด่นของแต่ละคนออกมาครับอ๋อ
รับรองว่าเซอร์ไพรส์แน่นอนค่ะ
หาดูได้แค่ที่นี่ที่เดียวเท่านั้น

พวกเราจะมาเหี่ยวเฉากันไม่ได้นะ

จริงนะโดยเฉพาะคุณนะคุณเตือนใจ
คุณเห็นตรงไหนที่ฉันเหี่ยวคะ อันนี้ไม่ได้เรียกว่าเหี่ยวครับ ย่นครับผม อะไรครับ พี่หอย คุณอะซ่าหรือเปล่า
ผมบอกเลยว่าการซ่าเนี่ยมันอยู่ทั้งน้ำเสียงแล้วก็ท่าทาง

ซ่าไม่ ได้ต้อง ซ่า ลองดูลองดูคุณชายาต้องซ่ายังไง อ๋ อ

ซ่าไม่ซ่าผมก็ฉี่เป็นฟองอะ

คุณเห็นว่าสองทีมเนี่ยเขาเตรียมตัวกันมาดีไหม

แต่ว่าถ้าทุกคนมาทำงานกันเป็นทีม

ไม่รู้ว่ามันจะซ่าแค่ไหนต้องดูต้องติดตามครับผม
ว่าน้องจะมีอะไรเซอร์ไพรส์ไหมครับ
ร้องสามคนเลย สลิดน้อยสามซ่า
มาทำไมคะ

มา ทำไม ทำไมคะ มา ทำไมคะ

ดีมากเลยครับ ถนัดเขาใช่เดี๋ยวค่อยดู ทางถนัดเลย

อีกหนึ่งทีมนะลูกลูกไม้หลากสีเพลงอะไรครับ
โอ้ ทีมไหนจะ

ทีมสลิดน้อยค่ะ สลิดน้อยสามซ่าจะเป็นคนเปิดศึกก่อนในยกที่สิบนี้นะครับ
ขอเชิญอีกหนึ่งทีมขึ้นประจำที่ครับลูกไป
รอบที่สองยกพิเศษในรอบนี้จะมีการแข่งขันเพียงหนึ่งยก
ผู้ชนะจะได้รับคะแนนสะสมเพิ่มห้าคะแนน
และโจทย์พิเศษในวันนี้คือเพลงฮิตแบบเบิร์ดเบิร์ต
การแข่งขันรอบที่สองเริ่ม
วันนี้จะมาเปิดโชว์เปิดศึกกันนะครับในบทเพลง

มานานจุดหมายไม่เคยจะมี รอเป็นปีไม่ฉันมาบอกสักคำเลย พอมาเจอไม่รู้ว่าเป็นอะไร งอนชะมัดไม่รู้ใครเป็นคนทำ รอ
เบลอมันนั่งรอเธอประจำ คนใจดำก็ยังไม่มาสักที ใจเย็นๆถ้าโกรธจะไม่สบายมองทำไมไม่บอกไม่รู้
ไม่ชี้ ใจเย็นๆจะได้สมัย

คนดีทั้งปีทั้งเดือนทั้งวัน มาทำไม ไม่รักก็ไม่ต้องมา
เป็นอะไรไม่รักก็คงไม่มา มาทำไมไม่รักก็ไม่ต้องมา เป็นอะไร
รักก็คงไม่มา ลองมาคุยมาพูดให้ฟังสักคำ
คนใจดำให้งอกันนานเท่าไหร
ละละล้อเล่นเล่นก็ไม่ได้เป็นอะไร
งอนกันไปให้เธอเข้าใจเสียที
มีแตงโมมาฝากตั้งมากตั้งหมาย
แตงอะไร ไม่อยากไม่รู้ไม่ชี้
ก็บอกว่าแตงโม ไง กิน แตงโมจะได้สมัยสักที
แต่คนดีไม่เอาไม่เอาไม่เอา
มาทำไม ไม่รักก็ไม่ต้องมา
เป็นอะไรไม่รักก็คงไม่มา
มาทำไมไม่รักก็ไม่ต้องมา
เป็นอะไรแม่รักก็คงไม่มา
น้องก็อยู่นี่ไม่รักพี่ก็คงไม่มา
น้องให้พี่รอพี่ก็รอน้องยังไม่มา
น้องก็อยู่นี่มาพี่พอใจสั่งมา ขอเสียงหน่อยค่ะ
ช่วยกันหน่อยค่ะ เต้นได้นะคะ มาทำไมไม่
ก็ไม่ต้องมา เป็นอะไรไม่รักก็คงไม่มา มาทำไมไม่รักก็ไม่ต้องมา
อะไรไม่รักก็คงไม่มา ทำไมไม่รัก

เป็นอะไรไม่รักก็คงไม่มาอะอะอะอะ มาทำไมไม่รักก็ไม่ต้องมา เป็นอะไร
แม่รักก็คงไม่มา
มาทำไมนะครับ โอ้ยจากทีมสลิดน้อยสามซ่า โอ้โห รวมตัวกันแล้ว
พลังเหลือล้นจริงเลยลูกเอ้ยขออนุญาตถามอีกทีมหนึ่งลูกเป็นยังไงบ้าง
เพื่อนโชว์ไปแล้วลูก ยอดค่ะ ยอดครับ Very good Very good คณะกรรมการครับ
เป็นยังไงบ้างดูโชว์จากหนูน้อยไปแล้ว

คือต้องขอบอกว่า
เป็นการรวมพลังที่น่ารักมากเลย
มันไม่ได้มีจริตอะไรของผู้ใหญ่เลยนะ

ชาดำก็เท่มากในการเต้น

จะมีเหมือนการโยกบ้างแต่มันเป็นการโยกแบบแมนๆเนาะ
แล้วทั้งออกัสนะคะทั้งแก้ม
ก็แบบเป็นแบบเด็กแบบน่ารักเหมาะกับเพลงเพลงนี้มากเลยที่เขาเลือกมา

และสิ่งที่พี่ฝนอยากจะเปรียบในการทำงานของทั้งสามคนในวันนี้คือ
ทั้งสามคนคือนกกระเรียนหนึ่งตัว

แล้วสองข้างคือปีกที่แข็งแรงที่พาชาดำพานกตัวนี้ขึ้นไป
เพราะถ้าชาดำไม่มีปีกสองข้างนี้ชาดำก็ไม่สามารถที่จะขึ้นไปได้
หรือถ้าหนูไม่มีตัวนกหนูมีแค่ปีกหนูก็ขึ้นไปไม่ได้
เพราะฉะนั้นทั้งสามคนคือนกกระเรียนที่สวยงามแล้วก็แข็งแรงมากๆค่ะ
คนสามคนนะ ในวัยใกล้ๆกันแล้วเขามาทำโชว์สักโชว์หนึ่ง
ซึ่งมันไม่ใช่จะหาดูได้ง่ายๆ
วันนี้นะ พอชาดำไม่ได้อยู่คนเดียวนะ
ชาดำเขาแสดงความเป็นผู้นำที่ชัดเจนมาก
เขาเหมือนช้างสามเสียนสมุทรปราการ

เขา อยากร้องไห้ อยากร้องไห้

เขาเป็นองค์ประกอบของกันและกัน ต้อง
ต้องชมคนอยู่เบื้องหลังว่า
เลือกเพลงมาเหมาะเหลือเกิน
แล้วทำให้โชว์มันลงตัว

พี่สาวทำไมอะคะลูก

ไหนบอกความรู้สึกสิลูกหนูเป็นยังไง

ค่ะ ฮะ
ภูมิใจมากเลยค่ะ

ดีใจ

บอกตรงๆ
นึกว่าลืมฉันไปแล้ว
ไอ้ที่เสียใจนึกว่าลืมเขา

ชาดำ ชนะแล้วลูก
อืม
เมื่อกี้ที่เห็นน่ะเขาไม่มีความกังวลอะไรเลยกับการ
ที่เขายังไม่เคยทำคะแนนให้กับทีมได้เลย
แต่วันนี้ผมเชื่อว่าเขาดูเป็นผู้นำมากนะ
ชาดำเพลงนี้แต่สองคนออกัสกับแก้มเนี่ย
เป็นผู้ตามที่มันดูลงตัว
สองคนนี้ทำให้ชาดำเนี่ยโดดเด่นขึ้นมา
เพราะฉะนั้นผลเป็นยังไงไม่รู้

ชาดำชนะใจพวกเรา
พี่เลี้ยงล่ะครับเป็นยังไงบ้างดูลูกคุณโชว์ในชุดนี้ไปแล้ว
ก็รู้สึกว่าอิ่มอกอิ่มใจนะครับผม
แล้วก็ทำออกมาได้แบบพร้อมเพียงกันมากเลย
นี่แหละเขาเรียกว่าทีมเวิร์คครับผมสุดยอดครับ
ได้น่ารักไม่มีข้อสงสัย
เลยว่าทำไมกรรมการถึงชมกันเกลียว
ช่วงหน้าทีมลูกไม้หลากสี
จะมีไม้เด็ดอะไรมาเรียกคะแนนจากกรรมการ
ต้องมาชมกันครับสักครู่เดียว Ladies and gentlemen Ready boy, ready girl, ready forty forty-five. โอ้โห
ฟังดีนะกรรมการทั้งสองท่าน

ไม่ได้
มาทำไมไม่รักก็ไม่ต้องมา เป็นอะไรไม่รักก็คงไม่มา มาทำไมไม่รักก็ไม่ต้องมา เป็นอะไรไม่รักก็คงไม่มา

วันนี้ได้รับคำชมจากคณะกรรมการไปด้วยเยอะแยะเลย

เพลงนี้จะร้องไม่ได้เลย
ถ้าพี่เลี้ยงเขาไม่แนะนำเข้าเพลงในเพลงนี้ครับ

คืนวันและเวลาไม่ต้องการจะเวียนหัว

ตัว ว้าวว้าว
จบมานานเจ็บเคยรักใคร
ใคร เจ็บมาจากไปฉันเคยตัวอยู่ตัวคนเดียวเหงาแป๊บเดียวก็หลับไป
และไปโอ้โอ้โอ้
เบื่อคนที่แข็งแรง
ฟ้าเลยแกล้งจะเธอดู
Perempuan.
กาลองคบกาแสง
ใจเจ้ากรรมก็รักแบบไม่รู้
นะไม่รู้ว่าเจอเธอทำไมถึงยาว
ชิวๆได้ไหมรู้ไหม
ดวงใจฉันปลิว
Yeah. รักเธอมากเกินมากไปมากมากมากมากมาย
ปะจอยโยซอสังกะตาย
เธอจะเจอสิ่งที่ฉันกลั

ทุกสิ่งสองสองก็ดูสวย

ฟ้าเล็กแรงให้เจอเธอดู
Bana bua.
ลองคบแป๊บเดียว
ใจเจ้ากรรมก็รับแบบไม่รู้
ไม่รู้ว่าเจอเธอทำไมถึงยัง
ชิวๆได้ไหมรู้ไหม
ดวงใจฉันเปลี่ยว
รักเธอมากเกินมากไปมากมาก

มาดูอีกวันน่ารักใช่ไหม

จะไม่สุขุมวิทก็จะไปอยู่วัด

เขียนแล้วรักสีชมพูไม่จำคำครู
ไม่รู้ว่าเจอเธอทำไมถึงยาว
ชิวๆได้ไหมรู้ไหม
ดวงใจฉันปลิว

รักเธอมากเกินมาก
ไปมากมากมากมากมาย
เปิดดอยอยู่สองสังกะตาย
แค่มีน้ำตาไม่ถึงตาย

ไม่ได้
ดี๋ยวครับเอาโทรศัพท์ไปนั่งครับผม ครับมันจะเอา โอ้ย

ไม่ได้ต้องนั่งอยู่ตรงนี้

เป็นยังไงมั่งลูกภูมัดของเขาลูก

เอาล่ะพ่อเป็นไงจ๊ะพ่อจ๋า

จริงไม่รู้จะติอะไรอะ

เหมือนเราได้พบกับคณะนักร้องประสานเสียงเยาวชนที่ลงตัวที่สุดคณะหนึ่ง

กรรมการทั้งสองท่านรับเวรรับกรรมกันไปเอง

อันนี้มันต้องตัดสินใจว่าชอบอะไร
ชอบโชว์ที่มันกลมกล่อมลงตัว
มันดูแล้วมันเอาหัวใจเราไปทั้งดวง
หรือ ชอบคนร้องเพลงสามคนที่ร้องดีเลิศ
ต้องเลือกเอาละครับว่าใจเนี่ยได้ให้คณะไหนไปแล้ว
หรือกำลังจะให้อีกหนึ่งคณะ

น้องภูกับน้องบีเอ็มผมบอกเลยว่า

คือคาดไว้คาดไว้ว่าเขาจะทำได้ดี
ตามคาด เออ อ๋อตามคาด อะไรวะถึงคาด นะควรจะ

มากกว่า ใช่ไหม ครับผม

ผมเห็นเขาร็อกมาตลอด สองสาม เพลงอะ

รักแล้วก็ร้องผสมกับมีแรปอีก Too much so much very much จู่ๆฟ้าฝนเป็นใจเปิดไปช่องไหนก็เริ่มดูชัด แรกๆก็ดู
Love scene นางเอกเขาหลับบอลผู้กำกับอย่าเพิ่งสั่ง cut Action.
นึกไปถึงวันเดอร์เฟรมอะไรอย่างนั้น
จากดาเอ็นโดฟินไปวันเดอร์เฟรมเลย
คุณพ่อตอนแรกผมนึกว่าล็อกได้อย่างเดียวจริงๆ
แต่ผมว่าล็อกเขาไม่ได้หรอก
เปิดประตูออกซะแล้วปล่อยให้เขาเดิน ตามที่เขาชอบ
ขอบคุณมากครับ คือทั้งทั้งสองทีมเนี่ยนะจะบอกว่า อันเนี้ยสุดยอดของบุญ
อันนี้ก็สุดยอดของบู๊คือสุดยอดทั้งคู่อะ
เราก็เลยรู้สึกว่าอยากกลับบ้าน
คือไม่รู้จะให้ใครดีอะต้องบอกว่าดีทั้งคู่

ขอบคุณครับพี่ฝน ขอบคุณมากครับขอบคุณคณะกรรมการทั้งสามท่านดีทั้งคู่ ค่ะ
พี่แซค เป็นยังไงคุณ?
พูดถึงน้องทั้งหกคนนะครับเขาเป็นคนเก่ง

อะไรฮะอะไรฮะ อะไรคาดไม่ถึงครับผม
เออเข็มเข็มขัดสั้น
พูดถึงเรื่องโชว์นะครับในความคิดของผมนะครับ
เหมือนมานั่งดูโชว์ศิลปินที่เขาเป็นซุปเปอร์สตาร์ไปแล้ว

ผม บอกได้คำเดียวว่าเชียบ
ทีมลูกไม้หลากสีใช้ความเก๋าเกม
ออกแบบการแสดงด้วยเทคนิคการร้องที่
สุดยอดเหนือความคาดหมายแบบนี้
ช่วงหน้ามาลุ้นผลกันนะครับ
และทีมที่ชนะในรอบที่สองโจทย์เพลงพิเศษนี้คือ มาทำไมไม่รักก็ไม่ต้องมา เป็นอะไรไม่รักก็คงไม่มา Loving you too much so much very much right now ไม่รู้ว่าเธอ

จะให้ทีมไหน

ครับ
กลับมาครับ
และทีมที่ชนะในรอบที่สอง

เพลงพิเศษนี้คือ

เพราะฉะนั้นตอนนี้มีคะแนนสะสมอยู่ที่แปดคะแนน

อยู่ที่หกคะแนน
เป็นยังไงบ้างครับกับชัยชนะในครั้งนี้ครับลูก

ดีใจมากเลยค่ะ
อีกหนึ่งทีมเป็นยังไงบ้างลูกในตอนนี้

บางที เราอาจจะแพ้ก็ได้ ใช่ค่ะ
ก็ยังเหลืออีกหลายยกอยู่นะลูกนะ
เอาละครับคณะกรรมการครับขออนุญาตถามหน่อยให้กับสลิดน้อยสามซ่าขอทราบเหตุผลหน่อยสิครับ จริงๆดีทั้งคู่นะคะอย่างที่บอก
บอกว่าคนนี้ก็เก่ง บุ๋นทางนี้ก็เก่งบู๊ก็คือที่ตัดสินใจให้ฝั่งนี้ก็คือเรามีความรู้สึกว่า เขากลมกลืนมากแล้วทำให้เรารู้สึกดูแล้วเราเข้าถึงเขาได้ง่าย
ค่ะ ก็เลยให้ฝั่งนี้ค่ะ คุณผู้ชมครับเรามาร่วมกันเป็นกำลังใจให้กับเด็กซ่านะครับ
เพราะว่ายังมีรอบหน้ารอคุณผู้ชมอยู่ในรอบที่๓
และครั้งหน้าในรอบที่สามนี้นะครับผู้ชนะในแต่ละยกนะครับ
จะได้คะแนนสะสมยกละสองคะแนน
และคณะกรรมการจะมีสิทธิ์ยกกำลังซ่าคนละครั้ง
มาดูกันว่าใครครับที่จะพิชิตใจกรรมการไปได้
ติดตามในร้องได้ยกกำลังซ่ารอบหน้าครับ
ในที่สุดทีมสลิดน้อยก็พลิกสถานการณ์จากเป็นผู้ตาม
ขึ้นมาเป็นผู้นำได้ภายในยกเดียวเก่งจริงเลยเชียว
รอบหน้าเป็นรอบที่สามที่คะแนนสะสมจะเพิ่มเป็นยกละสองคะแนน
แถมยังมีลุ้นสิทธิ์ยกกำลังซ่าที่จะได้คะแนนแบบยกกำลัง
ด้วยรับรองว่าสนุกเข้มข้นเกมพลิกไปพลิกมาต้องติดตามเชียร์เด็ก
กันในร้องได้ยกกำลังซ่านะครับ
เด็กๆทั้งสองทีมครับ รู้สึกยังไงบ้างครับกับการแข่งขันในวันนี้ครับผม ค่ะ
ดีใจกับเพื่อนๆด้วยนะ ที่ชนะในยกนี้
ขอบคุณนะเพื่อนขอบคุณพี่แซคนัทด้วยนะครับ
ผม ขอบคุณกรรมการด้วยนะคะ
การต่อสู้เพื่อบ้านเกิดยังไม่จบเพียงเท่านี้นะครับผม
เจอกันใหม่ในยกหน้านะครับลูกทุ่งสองสไตล์ช้าปะทะเร็ว
เจอกันใหม่ครับในร้องได้ยกกำลังซ่า อีนางลูกแม่นี่เออ รักไม่มีขอบ
เขาเอาความรู้สึกที่แม่กล่อมเขามาเล่าให้ทุกๆคนฟัง และพอจะเปิดผ้าม่านกัง ผ้าม่านกัง พร้อมบ่ค่ะใจพร้อม
บอกค่ะคนโสเทียบมา สิบห้า